สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้ไปติดตามบรรยากาศวันแม่กันหน่อยที่ประเทศบราซิลกันเลยครับ
เพราะว่าที่นั่นนะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบราซิเลียที่ประเทศบราซิลครับ
ได้จัดงานวันแม่ให้กับนักกีฬาไทยที่ไปลุยศึกโอลิมปิกที่นั่นครับ
โดยมีทัพนักกีฬาไทยที่อยู่ระหว่างสู้ศึกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก เดินทางมาร่วมงานคับคั่ง
ไม่ว่าจะเป็นโสพิตาธนสารสุกัญญาศรีสุราชที่คว้าสองเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยจากกีฬายกน้ำหนัก
รวมถึงน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันมือสี่ของโลกนะครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็ไม่พลาดที่จะต่อสายตรงข้ามทวีปกลับมาประเทศไทยเพื่อบอกรักคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ
งานนี้นะครับก็นำมาโดยพลเอกยุทธศักดิ์สสิประพาประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและจุดเทียนชัยถวายพระพรครับ
นอกจากนี้นะครับพลเอกยุทธศักดิ์ยังได้กล่าวหลังจากจบงานถึงภาพรวมนักกีฬาไทยในการแข่งขันครั้งนี้ว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับที่วางเอาไว้
และยังเชื่อว่านักกีฬาไทยนั้นมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลเพิ่มจากหลายชนิดกีฬาที่กำลังเริ่มแข่งขันกันครับ
ขณะที่บรรยากาศในประเทศไทยนะครับได้มีการจัดงานที่ลานพลาซ่าการกีฬาแห่งประเทศไทยที่หัวหมาก
ซึ่งทางด้านนายสังเวียนบุญโตรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม
โดยมีตัวแทนสมาคมกีฬาต่างๆและตัวแทนนักกีฬาไทยอย่างเช่นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรวมถึงประชาชนมาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
สำหรับโปรแกรมในการลุ้นเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกมในค่ำคืนนี้นะครับต้องดูที่คนนี้เลยครับยิงเป้าบินประเภทสกีตบุคคลหญิงนะครับน้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตรดีกรีมือหนึ่งของโลกนะครับ
ก็ตอนนี้ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกอยู่นะครับแล้วก็จบไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ซึ่งน้องนีนั้นจบที่อันดับที่สิบนะครับมีหกสิบแปดคะแนน
รายการนี้ในรอบคัดเลือกจะเอาอันดับที่ หนึ่งถึงหก ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ซึ่งคะแนนของน้องนีนั้นพลาดที่จะติดอันดับหกไปเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ
น่าเสียดายสำหรับน้องนีครับโดยรายการนี้ก็จะไปชิงเหรียญทองกันในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ